มาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องนี้มันมีทั้งเรื่องของความเชื่อเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
แต่ว่าเรื่องของวิทยาศาสตร์ก็ต้องไปพิสูจน์ต้องไปตรวจสอบกัน
เพราะว่าผู้หญิงคนหนึ่งเป็นสาววัย สิบแปด ปีเนี่ยนะคะโดนพระทักว่าเนี่ยโดนของมา
ก็เลยจะให้แก้ด้วยการดื่มน้ำมนต์
แต่ทีนี้พอหลังจากดื่มน้ำมนต์แล้วเนี่ยเธออาเจียนออกมาเป็นเลือดแล้วก็เสียชีวิตนะคะ
ทางด้านญาติก็เลยบอกว่าน่าจะเสียชีวิตจากน้ำมนต์ที่ดื่ม
ที่ดื่มเข้าไปนั่นแหละ ใช่ส่วนพระพระบอกว่าไม่
ที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นเพราะว่าโดนมนต์ดำ ที่พระทักไว้แต่แรก
ใช่ค่ะ เรื่องนี้นายสิทธิพลแสนยมูลอายุ ยี่สิบเก้า ปี
แฟนของนางสาวสุพักเชิดจอหออายุ สิบแปด ปี ซึ่งเป็นผู้เสียชีวิต
ก็เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
โดยบอกว่าเชื่อว่าการตายของแฟนสาวน่าจะมาจากน้ำมนต์ของพระกลุ่มนี้
เพราะว่าตอนที่มีการทำพิธีนะคุณรัชพรคุณผู้ชม
พระเนี่ยไม่อนุญาตให้แฟนเข้าไปดู
ก็เลยไม่รู้ว่าในน้ำมนต์ที่ให้ดื่มเขาใส่อะไรลงไปบ้าง
แล้วพอหลังจากที่ดื่มน้ำมนต์เข้าไปแฟนสาวก็มีอาการอาเจียนออกมาเป็นเลือด
ขณะเดียวกันในขณะทำพิธีเนี่ยนะคะกลุ่มพระสงฆ์

เพราะว่ากำลังมีของเข้าอยู่ในตัวเรื่อยนะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงแฟนของผู้เสียชีวิตค่ะ เพิ่นว่ามันก็บ่คือแล้วบัดนี้เลยพาน้องพา
นอกจากนี้แฟนของผู้ตายก็ยืนยันด้วยนะคะ
ว่าผู้ตายไม่มีโรคประจำตัว

ส่วนกรณีที่บอกว่าไม่นำศพไปชนะสูตร

แต่ก็ทางแฟนสาวผู้เสียชีวิตก็บอกว่า
เชื่อว่าการเสียชีวิตเกิดจากน้ำมนต์ของพระสงฆ์
ตอนนี้ช่วยกันออกหาเบาะแสของพระสงฆ์ทั้งสามรูปแล้ว
ในสามเป็นพระสูงอายุ
ส่วนอีกสองรูปอยู่ในวัยกลางคน
สำเนียงการพูดเป็นสำเนียงอีสาน
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เบาะแสต่างเพิ่มเติมนะคะ
ส่วนทางด้านตำรวจภูทรแก้งเคราะห์ก็ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
จุดที่เกิดเหตุก็คือที่วัดท่าเวอร์ในที่ตำบลท่ามะไฟหวานอำเภอแก้งเคราะห์ตามที่ผู้เสีย

ซึ่งกลุ่มพระสงฆ์ดังกล่าวเนี่ยพอไปถึงคุณอรัชพรก็ไม่เจอหรอกค่ะ

แต่ว่าหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องตามตรวจสอบต่อไปด้วยนะคะ

บางทีตัวน้ำเองเนี่ยอาจจะมีเชื้อโรคปนเปื้อนก็เป็นไปได้เหมือนกัน